สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ

เนื่องจากลมหนาวจากประเทศจีนกำลังปานกลาง
ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย
มาเจอกับความร้อนและความชื้นในพื้นที่
ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนได้นะคะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนค่ะฝนส่วนใหญ่ไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานและภาคตะวันออกมากถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้ทั่วไทยลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ
อุณหภูมิที่ร้อนที่สุดของวันนี้วัดได้ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ
อยู่ที่ประมาณห้าสิบองศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นป่าคอนกรีตแบบนี้อากาศยังคงร้อนต่อเนื่อง
แม้จะมีฝนตกลงมาเล็กน้อยแต่ว่ายังไม่สามารถดับความร้อนได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะความน่ากลัวของพายุฤดูร้อนก็คือลมกระโชกแรงและฟ้าผ่า
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดลูกเห็บตกได้นะคะ